ทุกผู้ชมครับมันมีเรื่องหลอนเกิดขึ้นนะครับ
ในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
มีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในห้องพักห้องหนึ่งของห้องเช่าแห่งนี้
ค่ะ นี่นะฮะ แต่เพื่อนบ้านเขาบอกเอายังเห็นเดินเข้าเดินออกอยู่เลยนะ
อืม หรือบางห้องหลังจากมาเก็บศพไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
บอกนาฬิกาปลุกในห้องแกยังดังอยู่เลย ทั้งทั้งที่เขาเก็บของไปหมดแล้ว ค่ะ
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นนี่สพบังพลีน้อยนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตในห้องพักในห้องเช่าที่หมู่ห้า
ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแพทย์เวรก็มา ทางป่อเต็กตึงก็มา
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อในหวังพรมโยศอายุสามสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตในสภาพนอนหงายขึ้นอืดแล้วนะไม่สวมเสื้อ
ใส่กางเกงขายาวสีดำมีขวดสุราวางอยู่ข้างศพนี่นะฮะ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีบาดแผลอย่างอื่น
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ก่อนที่จะมีผู้มาเจอศพนี่นะฮะ
แต่ทีนี้มันมีเรื่องหลอนเกิดขึ้นก็คือมีคนเห็นแก
ถ้าดูจากสามวัน นี่คือ คุณหวังนะฮะอายุสามสิบแปดปีที่เสียชีวิต
มีคนเห็นแก แต่ว่าสภาพศพเขาบอก เบื้องต้นน่าจะตายมาสามวัน
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับคุยกับคนที่เจอศพคนแรกก่อนนะ
นี่ฮะคุณสายันบอกว่าวันนี้เนี่ยต้องมาหาผู้ตายที่ห้อง
เพราะไม่เห็นหน้ามาสองสามวันแล้วไม่ไปทำงาน
พอมาถึงที่หน้าห้องของในหวังเขา กลิ่นมันเหม็นแบบโอ้โหตลบอบอวนขึ้นมาเลย
เคาะประตูห้องเรียกหลายครั้งก็เงียบไม่มีเสียงตอบรับ
คุณสายันบอกก็เลยลองแง้มประตูดูนะจากด้านล่างของประตู
มองเข้าไปเนี่ยโอ้โหเห็นนอนแบบ ขึ้นอืดเลยอะ
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ เพราะวันจันทร์แกยังอยู่แกไปซื้อกับข้าวอยู่อะไรเงี้ย หรือว่าวันจันทร์เนี่ย แต่ผมคิดว่าตายก็คือตายวันจันทร์นั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตายบ่ายตายเย็นแล้วเช้าแกไปซื้อกับ
ข้าวอยู่ ตอนเช้าอะ ใช่ไหมเพราะมันจันทร์อังคารพุธ มันก็ขึ้นอืดแล้วอะสามวันอะ ไม่ไปทำงานสามวันนะฮะ คือนอก
จากการชนะสูตรเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณสามวันเนี่ยไม่ไปทำงานก็สามวันเหมือนกัน

คนที่อยู่ข้างห้องคือคุณจันทวี
คุณจันทวีบอกว่าเมื่อวานนี้สัก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เย็นเธอเดินออกมาจากห้องพักได้กลิ่นเหม็นเน่ามากนะ
เข้าไปในห้องยังคุยกับแฟนอยู่ไอ้นี่เธอไปปล่อยกลิ่นส่งกลิ่นอะไรมาหรือเปล่า
จากนั้นไม่นานมีเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นที่ห้องของผู้ตายนี่แหละ
ซึ่งนาฬิกาปลุกเนี่ยมันดังมาสองวันแล้วอ่า
มันคงดังแบบเดี๋ยวดังเดี๋ยวดังเตือนไม่มีคนปิด
ก็นั่งขำกันไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นคิดว่าเขาลืมปิดนาฬิกาปลุก
จน กระทั่ง มีเจ้าหน้าที่ มาเก็บศพ นี่ฮะ เมื่อวานเนี้ย ช่วง ค่ำ ๆ มีเจ้าหน้าที่มาเก็บศพ พอทีเนี้ยหนูก็เดินเดินกลับมาพอเดินกลับมาแล้วแบบหนูก็เปิดห้องมาหนูก็เลย แบบ เหม็นกลิ่นมันตามหนูอะมันตีขึ้นจมูกเลย แบบเหม็นเหม็น มาก
แต่มันมีเรื่องแปลกก็คือช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
น้องสาวของเธอกลับมาจากทำงานนะ ก็นั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
ตอนที่เธอทำกับข้าวอยู่นะเธอยังบอกน้องว่านี่ห้องข้าง
เนี่ยเขาตายนะเขาเพิ่งมาเอาศพออกไป แต่น้องเธอเนี่ยเถียง
เธอกลับมาบอกตายอะไร ก็ยังนั่งอยู่หน้าห้องอยู่นี่ไง เออ เห็น อ้าว
เจ้าของห้องเนี่ยเขาเดินก้มหน้าเข้าออกห้องอยู่เลยเนี่ย นาฬิกา
ปลุกก็ยังดังอยู่เลย เธอหลอนเลยเธอบอกอ้าวตกลงมันยังไง
เนี่ย ที่สำคัญก็คือทั้งคืนเลยนะฮะคืนที่ผ่านมาเนี่ยคนเปิด
ประตูเข้าออกห้องของผู้ตายเนี่ยทั้งคืนจนเธออยู่ห้อง
ข้างเนี่ยไม่ได้นอนเลย ค่ะ
พอประมาณตีห้าได้ยินเสียงนาฬิกาเขาปลุกอีก
หนูไม่รู้ว่าเขามีโทรศัพท์สองเครื่องหรือว่ามันเป็นตั้ง

ก็คือตอนที่ว่าเขาเอาศพไปแล้วเนี่ย

ข้าวของนี่ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง

โทรศัพท์หนูอยู่นี่หนูมีโทรศัพท์เครื่องเดียว

ยังไม่ถึงเลยลุงลุงวิ่งก่อนเพื่อนเลย

เธอบอกว่าเมื่อวันก่อนเนี่ย

ผู้ตายเนี่ยคุณหวังเนี่ยเขาเดินก้มหน้า
ไม่พูดไม่จาแล้วเปิดประตูเข้าห้องไป
มาวันนี้อ้าวนี่เขาตายเหรอ

มันยังไงกันนี่ล่าสุดเธอหาที่อยู่ใหม่ได้แล้วนะครับ
บอกให้ฝืนอยู่ต่อเนี่ยไม่ไหวจริงมันระแวงไปหมด
ที่สำคัญก็คือทุกวันนี้นาฬิกาปลุกของผู้ตายยังดังอยู่
ทั้งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกเขาขนของออกไปหมดแล้วนะ

นั่งเล่นไปก็คุยกับพี่ไปสักพักแล้วก็แกก็เดินเข้ามา
แกก็เดินก้มหน้านั้นแกไม่ได้มองหน้าหนูแกก็ก้มหน้า

ก็ปกติก็จะเห็นแกนั่งอยู่ตรงนี้
โอ้ เหมือนกับว่านั่งกับเพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนั้นแกหนูก็ไม่รู้เนอะ
หนูก็มองแกปกติแต่ว่าแกก้มหน้า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ

เดี๋ยวจะประสานญาติให้มารับศพกันต่อไป
แต่ยังไม่มีญาติติดต่อมาเลยนะฮะ
เผื่อใครที่รู้จักอย่างไรนะครับ
คุณหวังนะฮะอยู่ที่ห้องเช่าที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับ

ส่วนคนที่เห็นเข้าออกบางทีเวลามันก็อาจจะเคลื่อนได้